แม่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชคนหนึ่งได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังจากที่ลูกชายขี่จักรยานยนต์ไปโรงเรียน
แต่ว่าถูกคนขี่จักรยานยนต์ตัดหน้าจนรถล้มได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคู่กรณีนั้นขับรถหลบหนีไป
จึงอยากจะถามถึงคู่กรณีว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีและกล้องวงจรปิดของเทศบาล
ที่โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริก
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ระหว่างทางบริเวณหน้าซอยหัวลางถนนราชดำเนิน
มีชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีผิวค้ำรูปร่างท้วม
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขี่พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว
จนเกิดเฉียวชนเสียหลักล้มทั้งสองคัน
ที่ชายคนดังกล่าวจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ขณะที่นายนัทพงศ์ได้รับบาดเจ็บหลายแห่ง
แพทย์ต้องเย็บถึงหกเข็ม ก็ตอนนั้นอยู่ที่แยก แยกหัวลาครับก็คือ ผมขับทางถนนราชดำเนินแล้วก็เป็นทางตรงใช่ไหมครับ
ไม่ได้สนใจอะไรมากก็ขับต่อไปแล้วจู่ๆเขาก็เขาก็ตัดหน้าครับ ใช่ครับ ก็เลยชนกันนะครับ
เขาลุกขึ้นยืนก็เขามาบอกผมว่าเดี๋ยวเขาจะขอยกรถก่อน
ทีนี้เขาก็ขับไปเลยครับ
นางคณิตถาแย้มศรีแม่ของผู้บาดเจ็บบอกว่า
อยากถามชายคนดังกล่าวว่าหัวใจนั้นทำด้วยอะไร
ไม่มีน้ำใจที่จะถามหรือพาไปโรงพยาบาล
ที่เห็นอยู่ว่าลูกชายของเธอได้รับบาดเจ็บ

กว่าพ่อแม่หรือญาติของผู้บาดเจ็บจะเดินทางมาถึง
ไม่ใช่ยกรถแล้วหลบหนีไป
คุณไม่มีคำขอโทษสักคำเลยอะ
แค่บอกว่าขอโทษจะดูแลจนพ่อแม่เขาไป

ถ้าลูกหลานของคุณของคุณโดนแบบนี้นะ

ต้องอยากถามคนคนนั้นว่าเขาคิดยังไงค่ะ
คณิตถาจึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราช
พร้อมกับนำหลักฐานไปมอบให้กับตำรวจ
เพื่อติดตามชายคนดังกล่าวมาดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน